ทำงานอยู่ที่เดียวกันมีปัญหาการเรื่องลูกค้านะครับ
เรื่องลูกค้าปรากฏว่าทะเลาะกันมาแล้วล่ะแล้วตามมาเตะก้านคอกันที่หน้าร้านสะดวกซื้อครับ
ผมไม่พูดเกินไปใช่ไหมล่ะเมื่อกี้กระโดดมาแต่ไกลเลยนะ
เหินมาเตะ อุ้ยเนี่ยเข้ากึ่งกึ่งบ่ากึ่งก้านคอ
มาโพสต์เอาไว้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของ ยี่สิบห้า ตุลาคม
ที่ผ่านมาที่หน้าร้านสะดวกซื้อ ที่นี่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชา
จังหวัดชนบุรีครับในคลิปจะเห็นผู้หญิงเสื้อสีชมพูคนนี้นะ
จะเดินเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วถูกผู้หญิงเสื้อดำนะครับ
ตามมาเตะเขาที่ก้านคอครั้งหนึ่งแล้วก็ยังจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะ
สวมชุดสีเทาจะวิ่งมาทำร้ายอีกนะครับแต่ก็มีผู้ชายที่มาด้วยเนี่ย
ดึงดึงเอาไว้นั่นน่ะดึงเอาไว้นะครับ เพจดังระบุด้วยว่าคนที่เตะก้านคอ
หยิบโทรศัพท์ของผู้หญิงเสื้อสีชมพูไปด้วยนะหลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความไว้ที่สภ.บ่อวินฮะ
ล่าสุดเอาล่ะวันนี้ตำรวจสภ.บ่อวินเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ย
ไหนฟังซิมันเรื่องอะไร ผู้เสียหายพลอยก่อนละกันพลอยคือเสื้อชมพูนะ
โชว์บาดแผลนี่พี่ดูเขาทำหนู วันเกิดเหตุก็ไปเที่ยวกับเพื่อนร่วมงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แล้วไปเจอกับคู่กรณีก็เป็นรุ่นพี่นั่งดิ้งด้วยกันที่ร้านเดียวกันนั่นแหละ
ไปเจอกันโดยบังเอิญ เธอถูกหาเรื่อง เพื่อนของเธอเห็นท่าไม่ดีจึงให้เธอกลับบ้านไปก่อน
เพื่อไม่ให้เหตุการณ์มันบานปลายแต่ระหว่างเธอน่ะนะฮะกลับบ้านมาพบคู่กรณีขี่จักรยานยนต์ตามมา
ก็เลยจัดจัดตัดสินใจจอดรถที่หน้าร้านสะดวกซื้อซะจะไปขอความช่วยเหลือที่ไหนได้ก็โดนอย่างในคลิปครับ

ทำงานร้านอาหารนะครับเป็นเด็กนั่งดริ้งบังเอิญลูกค้าของคู่กรณีเนี่ย
ชอบมานั่งดื่มกับเธอว่างั้นเถอะดื่มกับเธอทุกคืนเลย
น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คู่กรณีเนี่ยไม่พอใจ
อย่างไรก็ตามหลังเกิดเหตุนะมีคนเอาโทรศัพท์ของเธอมาคืนให้แล้วนะ
ต้องฟังคู่กรณีบ้างคู่กรณีบอกว่าก่อนน่าจะเกิดเหตุในคลิปเนี่ย
มันมีการลงไม้ลงมือกันมาก่อนแล้วเธอต่างหากที่ถูกทำร้ายเลยตามมาเอาคืน
คือสาเหตุยอมแล้วว่าผิดใจกันเรื่องลูกค้าจริงแต่เธอบอกเธอไม่ได้ห่วงลูกค้าหรอกนะ
โน่นโน่นฝ่ายนู้นน่ะที่หวง
ที่ในคลิปอะค่ะหนูก็เลยตามเข้าไปสวนค่ะ เพราะว่าหนูก็เจ็บเหมือนกันหนูก็อยากเอาคืนเหมือนกันค่ะ ตำรวจก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับฝ่ายใดนะครับแต่อยากให้คุยเจรจากันก่อนสิ
คุยกันได้ไหมส่วนพลอยเนี่ยยืนยันว่าไม่ยอมความจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ